ได้แล้วเจ้าของบัญชีก็เอาไปใช้นะฮะมีการยอมรับผิดกัน
มีการเจรจากันมีการคืนเงินเบื้องต้นไปแสนหกใช่ไหม
ล่าสุดคืนอีกสองหมื่นแล้วบอกว่าที่เหลืออีกแสนกว่า
เดี๋ยวจะทำงานทยอยใช้คืนให้นะครับ
ล่าสุดครับนางสาวขอไปฮะ
นางสาวนีคำพาอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
คนบุรีรำที่นะครับรับโอนเงินไป
ปรากฏตัวแล้วเธอคนนี้ฮะเธอยกมือไหว้
ขอโทษเพราะว่าเธอทนกระแสไม่ไหว
ถูกบีบคันถูกรุมประนาม
นางสาวนีนำสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีสามีของนางสาว
วิราวัลชวดพงศ์อายุสี่สิบปี
ชาวสมุทรสาคร สองหมื่น บาท
มายืนยันว่าได้โอนเงินให้ตามสัญญาแล้ว
โดยเอาทะเบียนรถจักรยานยนต์ของลูกสาวไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ
เงินมาจำนวนนึงก็เอาไปคืน
เงินที่เหลืออีกแสนกว่าบาทนะครับซึ่งตอนนั้นก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบแล้ว
เธอบอกจะเข้าไปกราบนางสาววันนากับครอบครัวเพื่อขอขอผ่อนชำระ
เพราะครอบครัวเธอยากจนนี่นะฮะอันนี้ที่เอารถไปเข้าไฟแนนซ์
นางสาวนีบอกด้วยว่าตอนนี้รู้ซึ้งแล้วถึงการคดโกง
หลังเกิดเรื่องยอมรับว่าไม่เคยมีความสุขนอนไม่หลับ
คิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะไม่กล้าไปพบหน้าพบตาชาวบ้านนะครับ
อยากจะขอโทษครอบครัวเจ้าของเงินอีกครั้ง
ขอโทษประชาชนขอโทษชาวบุรีรำที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัด
บอกว่าบทเรียนนี้เธอจะจำจนวันตายครับ
คุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
เงินไม่ใช่ของเราเข้าบัญชีมาก็ต้องแจ้งเขาคืนเข้าไปฮะ